ท่านผู้ชมครับวันนี้ ใครที่ได้ข่าวก็ตกอกตกใจแถวรถไฟฟ้าที่เป็นรถไฟฟ้าใต้ดินสวนจตุจักรประตูหนึ่งนะฮะ
ค่ะ เพราะว่ามีคนแทงกันแทงกันถึงขั้นไส้ทะลักนะครับท่านผู้ชมครับ
ช่วงบ่ายวันนี้แหละฮะ เจ้าหน้าที่ก็มาช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ต้องเอาออกซิเจนมาช่วยนะฮะตอนนั้นหายใจเริ่มติดขัดแล้วนะครับ
คนที่ถูกแทงเข้าไปเนี่ยชื่อนายนัทพลจันไพรอายุสามสิบเอ็ดปี
ถูกแทงเข้าเนี่ยเข้าช่องท้องพอดีนะครับ
ท้องที่สอนอบังซื้อนะฮะคุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นี่กลางเมืองเลยนะฮะ
ตอนที่ไปถึงเนี่ยนายนัทพลคนที่ถูกแทงก็ หายใจติดขัด
ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับ
มีเพื่อนที่มากับนายนัทพลคนเจ็บนะครับชื่อนายหลุ่มเป็นชาวเมียนมานะครับ
นี่นะฮะ ในหลุมเขาบอกว่า เขากับณัฐพล คนเจ็บเนี่ยตกงานไม่มีงานทำ
วันนี้ก็ชวนกันดื่มเหล้า นั่งดื่มเหล้ากันไปได้สามขวดนะฮะแถวแถวสวนสาธารณะแถวรถไฟใต้ดินสวนจตุจักรเนี่ยแหละ
นะครับ ก็ชวนกันเดินไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาเจอผู้ชายคนหนึ่งชื่อในแหว่ง
ซึ่งเขาไม่รู้จักเหมือนกันแต่เคยเห็นว่าอยู่ในสวนสาธารณะแถวจตุจักร
อยู่ดีเนี่ยเดินออกมาจากทางแถวทางเท้า
แล้วก็ชักมีดขึ้นมาแล้วก็แทงนัทพลเลยนะฮะ
ตอนนั้นเขาบอกเขาตกใจมากไม่กล้าเข้าไปช่วยเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งมีมีด
ส่วนในแหว่งคนก่อเหตุแทงเสร็จก็เดินหนีไป
ในลักษณะท่าทางเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
รู้จักกับคนก่อเหตุ เออใช่ครับ เขาเคยทะเลาะกันมาก่อนไหม ไม่รู้ครับ ไม่รู้เลย แล้วคนก่อเหตุไปทาง

ไปครับ ครับ เดินไปเฉยๆเลย อ๋อแล้วพี่ไม่ ห้ามไม่เข้าไปช่วยเหรอตอนนั้น ผมช่วยยังไงเขาไม่มีมีดเราไม่มีมีด อ๋อ ก็เดินไปเลย ครับเราเมาด้วยเมา

มีวินจักรยานยนต์รับจ้างในที่เกิดเหตุนะครับ
ก็คือนายบุญแสวงนะฮะ

คนเจ็บกับคนก่อเหตุเนี่ย
เห็นมีปัญหากันตั้งแต่อยู่ในสวนสาธารณะ
คนเจ็บใช้ไม้กวาดเนี่ยไปฟาดในแหว่งคนแทงก่อนสองครั้ง
แต่ฟาดไม่โดน ในแหว่งก็เลยเดินไปเอามีด ที่เก็บไว้ในกระเป๋า
แล้วก็เอามาไล่แทงจนคนเจ็บถูกแทงแล้วก็ล้มฟุบลง
คนที่เห็นเหตุการณ์ก็พากันตกใจเนี่ยฮะแล้วก็ไปช่วยเหลือกันนะครับ มันทะเลาะมาจากที่นู่นใช่ป่ะ
กระเพาะรั่วเลย ปกติเห็นเขาเดินไปเดินมาแถวนี้บ่อยไหม ไม่ค่อยเห็นอะ เพิ่งจะเห็นเนี่ยแหละ เพิ่งเห็นวันแรกนี่แหละ เมาก็เมานะ คงกินเหล้ากันมาแหละ ก็เดินถือมีดไปเอากระเป๋าตรงนู้นน่ะแล้วก็ไปไหนไหนไม่รู้ เมากันไหมพี่ แล้วพอก่อเหตุเสร็จเขาไปไหนต่อครับ ตำรวจสนบาง

ภาพจากกล้องวงจรปิด ในพื้นที่เกิดเหตุนะครับ จะเห็นภาพ
นี้นะครับทุกผู้ชมครับ ที่เดินถือมีดไปนี่นี่คือในแหว่งนะฮะ
ช่วงบ่ายวันนี้นี่เอง สิบสามนาฬิกายี่สิบเก้านาทีนะครับนี่เป็นช่วงที่เดิน
เข้าไปหานายนัทพลนะฮะ หลังจากที่ทะเลาะกันมาจากด้านในสวน
สาธารณะแถวนั้นนะครับ แล้วก็ใช้มีดไปแทงเขาเข้าหน้าท้องเลย
นะฮะ ก่อนจะวิ่งออกมา นี่จังหวะแทงไปแล้วแล้วก็วิ่งออกมานี่นะฮะมือ
ซ้ายนี่ถือมีดอยู่ด้วยนะครับ วิ่งฝ่าผู้คนที่เดินไปเดิน
มาอยู่แถวนั้น นี่โชคดีไม่มีใครถูกแทงไปด้วยนะครับ มือยัง
มีมีดอยู่เลยตำรวจกำลังไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่คาดว่าในแหว่งจะใช้หลบหนีไปนะครับเบื้อง
ต้นเชื่อว่ายังอยู่แถวพื้นที่จตุจักรนี่แหละเพราะเป็นคน
เร่ร่อน แล้วก็ไม่มีเงินนะครับ ท่านผู้ชมถ้าเห็น นี่ฮะผู้ชายแต่งตัว
รูปร่างหน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับ แจ้งเจ้าหน้าที่ได้แจ้ง
สนบางซื่อได้หรือว่าแจ้งตำรวจทุกท้องที่เลยนะฮะ
ก็ได้กู้ภัยก็ได้นะครับหรือใครที่ใกล้แถวนั้น
หรือจะหนีไปตรงไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับตอนนี้เป็นบุคคล